เอามาดูกรณีเกิดขึ้นที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะ

ลักษณะที่ชุดที่สวมใส่เป็นลักษณะของชุดนักศึกษา
แต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกใจคือหลังจากที่พบศพแล้ว
ศพเนี่ยเอาถูกไปทิ้งไว้ในป่าเนี่ยนะคะ
แต่ว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
คือตามร่างกายไม่มีรอยอะไรเลยเนี่ยนะคะ
ก็เลยเป็นที่สงสัยว่าอ้าวแล้วมาเสียชีวิตตรงนี้ได้ยังไงนะคะ
ตำรวจสพช้างเผือกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ
ไปพร้อมกู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่

ชาวบ้านไปพบศพเป็นผู้ชายนะคะ
อยู่ข้างคลองแม่ขาด้านหลังร้านเชียงกงอะไหล่ยนต์

เจ้าหน้าที่ก็ชนสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ศพตอนที่ไปเจอสภาพนอนคว่ำหน้าค่ะ
เอาเบื้องต้นเกี่ยวกับชุดแต่งกายก่อน
เป็นชุดคล้ายชุดนักศึกษา
เสื้อยืดสีดำอยู่ด้านใน
เสื้อเชิดแขนสั้นสีขาวทับด้านนอก
กางเกงสแล็กสีดำและรองเท้าผ้าใบค่ะ

พบโทรศัพท์มือถือพบบัตรประจำตัวประชาชน
ตรวจสอบแล้วชื่อว่านายธนพัฒน์ชวประดิษฐ์อายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวตำบลดอนเป่าอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แต่เบื้องต้นการชนะสูตรศพ
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวน
หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะ
การตรวจสอบกล้องจากวงการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดใกล้เคียง
เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการหาสาเหตุการตายของนายธนพัฒน์
รวมทั้งจะส่งศพให้แพทย์ชนสูตรอย่างละเอียด
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ทั้งนี้จะได้ติดต่อญาติให้มารับศพ
นำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ